ท่านประธานครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะขออนุญาตเรียนที่นี้ก็คือ
ตามกฎหมายรำนูนมาตราสองร้อยห้าสิบหกวงเล็บที่หนึ่ง
ซึ่งเขาให้สิทธิพี่น้องประชาชน ห้าหมื่น รายชื่อได้เสนอร่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ซึ่งในวันนี้นะครับจริงแล้วเนี่ยมันเกือบแสน
ต้องกลับเรียน ท่านประธานไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่า
อันนี้ครับ เป็นการ ที่ให้พี่น้องประชาชนได้มีการมีส่วนร่วม
ในการที่จะลงชื่อทางอิเล็กทรอนิกส์
ซึ่งขณะนี้เนี่ยโลกมันเจริญไปไกลแล้วครับ
แล้วผมเชื่อว่าถ้าเราปล่อยให้เวลาที่จะลงชื่อเนี่ย
จะมีอีกเป็นแสนเป็นล้าน
เรียนว่าในที่นี้เราไม่ได้มีเฉพาะอาจารย์จรอึ้งพากรท่านยิ่งชีพ
อัชฌานนท์หรือคุณจิรนุชเปรมชัยพรเท่านั้นนะครับ
ผมไปเห็นตั้งแต่ตั้งโต๊ะ
ผมไปเห็นตั้งแต่เมื่อวันที่สิบเก้านะครับ
มีคนไป เก้าหมื่นห้าพัน ในขณะนี้เป็นแสน
ถ้าปล่อยให้เวลาเลยไปอีกเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นหลายล้านครับ
สิ่งที่ต้องเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่า
ผมไม่เห็นด้วยกับท่านสมาชิกรัฐสภาบางท่านที่บอกว่า
ถ้าเราในฐานะที่เป็นผู้แทนรัศดร
เราในฐานะที่มาจากการเลือกตั้ง

ส่วนพี่น้องประชาชนนั้นก็คือเขาเป็นตัวการครับ

จะมาการจากการเลือกตั้งการแต่งตั้งเนี่ย
ท่านก็ถึงถือว่าท่านเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน
สิ่งต่างที่เขาทำเนี่ยเราไม่นับถือเขาเหรอครับ

แสดงว่ากฎหมายรัฐมนูลฉบับนี้สองร้อยห้าสิบหกวงเล็บหนึ่ง
ท่านออกมาเพื่อที่จะหลอกชาวบ้านเหรอครับ
สิ่งต่างเนี่ยผมเห็นขัดแย้งแล้วก็ขออนุญาตแสดงเหตุผล
เรียนท่านประธานว่าผมไม่ได้หมายถึงว่าจะมาโต้วาที
เหมือนกับเด็กในมัธยมหรือมหาวิทยาลัย
แต่เราต้องพูดความจริงฮะ
ผมเรียนว่าท่านอาจจะอ้างเหตุผลว่า
แต่ท่านท่านครับณวันนี้เรารู้ดีอยู่แล้วนะครับว่า
ประเด็นปัญหาเหล่านี้ครับ เราจะต้องช่วยกันแก้ไข
และประเด็นตรงนี้ครับผมเข้าใจว่าจริงอยู่การร่างของไอลอว์เนี่ย
ไม่ได้เลิศหรูไม่ได้มีสะสวยไม่ได้มีอะไรที่จะเพียบพร้อม
แต่ว่าถ้าท่านกรุณารับผมจะขออนุญาตท่านประธานนะครับ
แปดสิบสองท่านของวุฒิสมาชิกผมจะไปกราบท่านจริงๆครับ
ท่านประธานคงจำเหตุการณ์ได้เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด ที่ผมทำตรงนั้นนะครับ
ผมต้องการที่จะประท้วง ประท้วงคือคนที่ไม่รับผิดชอบครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีได้รับปากพวกเราวันนั้นว่าจะมีการแก้ไข
แต่เราเปิดวิสามันก็ถ่วงเวลาครับหลังจากนั้นผมไม่ต่อว่าต่อขานนะครับ
ถึงเวลาขึ้นมาแล้วเนี่ยหลังจากนั้นจะต้องให้มีสมาชิกอีกหลายๆคน
เข้าไป ส่งชื่อไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ ท่านประธานครับ
เราอยู่สภาแห่งนี้มานาน สภาผู้แทนราษฎรมันต้องยิ่งใหญ่กว่าที่อื่นสิครับ
เหมือนเด็กเลยครับมีอะไรก็วิ่งไปหาพ่อมีอะไรก็วิ่งไปหาพ่อ
ผมมาจากสมาชิกการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนจริงอยู่ท่านอาจจะมาจากทางสายอื่นนะครับ
แต่ว่าผมมั่นใจว่าด้วยเกียรติภูมิเกียรติประวัติของท่านเนี่ยครับ เราเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน
ตัวแทนราษฎรเขาเป็นตัวการเพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะเสนอกฎหมาย
และที่สำคัญก็คืออย่างเพื่อนสมาชิกได้บอกนะครับเราสามารถที่จะให้เขาเอาร่างมารวมกับรัฐบาล
เอารัฐบาลเป็นหลักแล้วมาแก้ไขกันสิ่งที่ท่านได้รับไปแล้วเนี่ยฮะ
คลี่คลายปัญหาชาติบ้านเมืองได้ครับผมเรียนตรงๆครับ ท่านประธานครับ
เมื่อกี้มีสมาชิกหลายท่านก็มาอ้างบอกว่ามีการปลุกม็อบมีการเอาม็อบมากดดัน
ผมขออนุญาตนะครับเมื่อวานนี้ผมเอ่ยนามเลยครับ ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ท่านจะมาประชุมท่านเข้าไม่ได้ท่านต้องอ้อมจาก บุญรอดเสร็จแล้วเข้าไปในค่ายทหาร
ท่านยืนยันเลยนะครับว่ามีคนไปเปลี่ยนเสื้อเหลืองในนั้น และที่สำคัญคือผมไม่ได้กล่าวหาใครครับท่านประธานครับ
แต่สิ่งที่เพื่อนสมาชิกวุฒิสภาบางท่านนะครับที่ผมเคารพนับถือท่านได้มาเล่าให้ผมฟังว่าเด็กๆเนี่ย หยาบคาย
เด็กพูดจาไม่ดีเลยให้ร้ายพูดคำแบบด่า ท่านประธานครับ เรามีวุฒิภาวะเด็กเหล่านั้นคือลูกหลาน
ถ้าเทียบไปแล้วเด็กเหล่านั้นนะครับต้องไปติดคุกติดตาราง โดนฉีดน้ำไม่ว่าโดนแก๊สน้ำตาไม่ว่าวันนี้โดนกระสุนจริงแล้วครับ
แล้วท่านประธานลองคิดดูสิครับว่าจากวันนี้ไปเนี่ยครับ มันอยู่ตรงไหนล่ะครับอย่างที่ผมเรียนไม่มีผิดเลยว่า
ปลายอุโมงค์เนี่ยครับมันมองไม่เห็นแสงจริงๆเพราะฉะนั้นผมเรียนท่านประธานว่ามีวิธีเดียวนะครับ
เด็กมาเพียงแต่นับถือ ต้องการมารู้ว่ากฎหมายของไอลอจะได้รับการร่วมพิจารณาไหมแค่นี้เราก็ไม่ให้อะครับ
ท่านประธานจำเหตุการณ์เมื่อ หก ตุลา หนึ่งเก้า ได้ไหมครับ พวกเราก็โดนปลุกระดม ไปบอกว่าจะมีคอมมิวนิสต์มีจีนมีเวียดนามมีแก้ว และถึงเวลามันมีอะไรครับ
ตอนนี้เด็กๆแค่จะมารับรู้ว่าร่างของเราจะเข้าหรือไม่เข้าแค่นั้นเองครับเราก็ยังต้องไปปิดกั้นไป มีเรื่องมีราวจนกระทั่งเลือดตกยางออก
จะยั่วยุหรือครับ จะให้สถานการณ์มันสุกงอมเหรอครับ จะหาทางที่จะให้บ้านเมืองวุ่นวายและจะปฏิวัติอีกรอบเหรอครับ
ท่านประธานครับผมเรียนว่าตอนนี้เนี่ยผมต้องกล่าวหาชัดๆกล่าวหาก็คือคนเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ทำไมพูดกลับไปกลับมาครับรับปากว่าจะแก้รัฐธรรมนูญแต่ก็ให้เด็กๆผมไม่อยากใช้คำว่าริ้วล้อนะครับไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความอย่างนี้จริงใจเหรอครับ
ผมเรียนท่านประธานว่าขณะนี้นะครับผมขอสไลด์อีกสองแผ่นครับ ท่านประธานครับ เด็กคนนี้ครับ ชื่อ เกตาเทิร์นเบิร์น อายุสิบสองครับ
เขาเป็นคนที่เรียกร้องเกี่ยวกับการลดโลกร้อนที่สวีเดน จนกระทั่ง ยู เอ็น เนี่ยต้องเชิญเขาไป
สาเหตุก็คือเขาต้องการที่จะพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าโลกทุกวันนี้ครับเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นว่าสังคม คอมโม

เขาสามารถที่จะ ดำเนินชีวิตได้ด้วยตัวเขาเอง

ได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพโลกนะครับ
ตอนที่เขาได้รับก็อายุสิบกว่าครับ

แต่ถึงเวลาขึ้นมาเนี่ยเขาก็มีหลักมีการยืนหยัด

และเรียนท่านประธานว่ามี
สื่อมวลชนหลายสำนักทั้งในประเทศต่างประเทศจะมาสัมภาษณ์ผม

ใครจะมาแขวะว่าผมเป็นคน

แต่สิ่งที่ผมถือว่าขณะนี้ผมต้องมาทำหน้าที่

เด็กอายุแปดขวบ

เขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมคุณลุงไปทำอย่างนี้

ใครที่ได้เรียนตรงนี้นะครับ
เด็กเมืองไทยเราเดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับ

การดำเนินชีวิตในส่วนตัวเขาเองเนี่ย

ท่านประธานครับที่ผมต้องกล่าวหาท่าน

ปีนี้ผมหกสิบสี่แล้วแล้วผมก็เชื่อว่า

แม้กระทั่งคนที่ร่างกฎหมาย

ท่านรู้ทันถึงเด็กที่เขาคิดไหมครับ

เขาต้องการสร้างความรู้ความเข้าใจต่อโลก
เขาต้องการที่จะดูแลสังคม

ขอเอาคนที่มีความจริงใจ

แต่ท่านประธานครับในภาวะขณะนี้เนี่ยท่านประธานก็เห็นเหมือนผมเห็น เราจะปล่อยให้เหตุการณ์เป็นแบบนี้อีกไม่ได้ครับ ผมเรียนท่านประธานว่าขณะนี้เนี่ยครับ
มันมีหลายเรื่องที่ผมอยากอภิปราย
แต่เนื่องจากว่าเกรงใจท่านประธาน
ขอท่านประธานสไลด์แผ่นสุดท้ายนะครับ

ทุกวันนี้เรียนท่านประธานว่า ผมเครียดครับท่านพิสาร

เครียดมากแล้วก็ยังมีความคิดว่า

สรรับร่างของ

ที่จะกลับมาเป็นสวแบบเลือกตั้ง
โลกทุกวันนี้ครับท่านครับมันต่างกันเยอะครับ
ผมขอท่านประธานอันหนึ่งที่ผมสะท้อนใจที่สุดก็คือ
มีเด็กของเราคนหนึ่งครับเขาขออย่างเดียวครับ
เขาขอว่าให้รับฟังคนที่ไม่เห็นกับเขา

เขาบอกว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ
เขาจะเห็นต่างเห็นชอบเห็นไม่ชอบนะครับ
แต่เขาบอกว่าขอให้ฟังเขาด้วย
หนูคาดหวังแค่คนเห็นต่างรับฟังหนู
ท่านประธานครับ ช้ำไหมครับ
ผมว่ามัน พวกเราเนี่ยเป็นคนไทยพวกนี้ก็ลูกหลานเรา
เขาจะถูกคำพูดที่มันจะรุนแรงไปบ้างอะไรไปบ้าง

ถ้าเราไม่รับฟังคำว่าคำต่อว่าคำฉีดสเปรย์

ครูบางคนก็ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ผมเรียนท่านประธานว่าวิธีแก้อย่างเดียวนะครับ
ตอนนี้เนี่ย ผมไม่อยากจะเรียกชื่อครับ
ปุโรหิต ที่บริหารชาติบ้านเมืองอยู่ขณะนี้ครับ
ท่านต้องอ่อนท่านต้องเข้าใจเด็กท่านต้องให้อภัยเด็ก
ถ้าขืนท่านไปเชื่อคนที่เป็นริ้วล้ออยู่ข้างนะครับ
ผมว่าประเทศถึงข่าววิบัติแน่นอนครับ
ผมกราบท่านประธานนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ